เริ่มกันที่เที่ยวก่อนนะ นักท่องเที่ยวชาวจีนมาเที่ยวเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ
ขาออกมาจะลงรถลงรถเสร็จปั๊บเขาบอกว่าไปเหยียบ
ฝาท่อบ่อพักน้ำที่มันผูกมันพังโพะลงไป
แบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะคือลงไปหมดขาเลยนะ
เจ็บป่ะดินะฮะครูดกับปูนด้วย
เหล็กด้วยน่ะมีเหล็กเส้นด้วย เพจเฟซบุ๊คข่าวสารเมืองปราการนะครับ
โพสต์ระบุว่า Amazing สมุทรปราการนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวเมืองโบราณ
เดินบนทางเท้าริมถนนสุขุมวิทย์ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
พลัดตกท่อบ่อพักน้ำเคราะห์ดีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
การเที่ยวไทยครั้งนี้น่าจดจำไปแสนนานฝากผู้เกี่ยวข้องแก้ไขด้วย
นายธนกฤษบพิชนนนะครับอายุยี่สิบสองปีขออภัยครับอายุห้าสิบสองปี
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าเห็นนักท่องเที่ยวจีนห้าหกคนลงจากรถตุ๊กของเมืองโบราณ
คือจะมาต่อรถริมถนนนั่นแหละแต่ปรากฏว่าชายชาวจีนอายุห้าสิบปีได้นะนะครับ
เดินไปเหยียบฝาท่อบ่อพักน้ำชำรุด มันชำรุดอยู่แล้วไม่ใช่ไปเหยียบแล้วชำรุดนะ
ขาซ้ายตกลงไปมิดเลยครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหดูสิ คุณวราพรแล้วขามัน ค่ะ
เสียวตรงเหล็กตรงนั้นนะคะออกมา แผลถลอกสิครับแล้วก็เจ็บที่ต้นขา
เขาก็เข้าไปช่วยเหลือเพราะว่านักท่องเที่ยวรายดังกล่าวตกใจครับ
มีอาการตกใจเพื่อนชาวจีนก็มาช่วยกันพยุงผู้ได้รับบาดเจ็บ
ขึ้นรถสาธารณะออกไปเขาจึงนำแผ่นไม้ไปวางทับ
ฝาท่อบ่อพักน้ำเอาไว้แล้ววางกลวยจราจร
เตือนคนที่เดินผ่านคาดว่าผู้ได้รับบาดเจ็บ
ไม่ทันสังเกตฝาท่อบ่อพักน้ำที่มันผูอยู่แล้วนะครับ

ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงมาซ่อมแซม
เปลี่ยนฝาท่อบ่อพักน้ำใหม่แล้ว

ฝาท่อบ่อพักน้ำมันเก่าครับแล้วมันแตกอยู่แล้วเนี่ย
พอนักท่องเที่ยวมาเหยียบมันก็โพะลงไปนะครับ
เปิดเผยสาเหตุที่ฝาท่อบ่อพักน้ำชำรุด
เนื่องจากใช้งานมานานเกิดการสึกกร่อนใช่สิครับ
ท่านก็บอกด้วยว่าขาดการบำรุงรักษาที่เหมาะสมนะฮะ
จากนี้ก็ตรวจฝาท่ออื่นไปเลยไหนก็มีอันนี้แล้วนะครับ

แขวงทางหลวงสมุทรประการติดต่อไปยังโรงพยาบาลสถานีตำรวจ

แล้วก็ยังติดต่อผู้ได้รับบาดเจ็บไม่ได้
คือทางหน่วยงานเนี่ยนะครับแขวงทางหลวงสมุทรประการ
อยากจะขอโทษต่อผู้ได้รับบาดเจ็บครับ